คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้น่ากลัวสะเทือนขวัญมากนะครับ
เพราะว่าคนเมายาคุณไปไล่ฆ่าคุณลุงอยู่กลางถนน
เอาทั้งจอบทุบ
แล้วก็เอาทั้งมีดฟันเข้าไปที่หน้า
กระทืบคุณลุงคือเชื่อว่าคุณลุงเนี่ย
น่าจะเสียชีวิตตั้งแต่โดนไปสองสามทีแล้ว
แต่สุดท้ายยังโดนอีกต่อเนื่องเนี่ยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนม
เพราะว่านุ่มเมาคลั่งยาแล้วก็คว้าจอบกับมีดตายา
ไล่ฟันหน้าผากของคุณลุงจนเสียชีวิตนะ

เห็นผู้ก่อเหตุก็คือนายจิตวัดว่องวัย
หรือว่านายตายอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ
วิ่งไล่คุณลุงทองสาน้องตุลังอายุหกสิบปีจากร้านก๋วยเตี๋ยว
ล้มลงกลางถนนตรงกลางหมู่บ้านในพื้นที่บ้านสายมูล
ตำบลน้ำก่ำอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
หลังจากนั้นคุณผู้ชมพฤติกรรมโหดของเขาคือโหดมากนะฮะ
คือนอกจากใช้จอบทุบไปที่ศีรษะจนคุณลุงล้มแล้ว
ยังใช้เท้ากระทืบศีรษะของคุณลุงใช้มีดดายย่าแล้วก็จอบฟันหัวคุณลุงหลายตอนหลายครั้ง
คุณลุงแน่นิ่งไปแล้วแล้วเชื่อว่าเสียชีวิตไปแล้วด้วยซ้ำ
เขายังก่อเหตุให้เอามือชกชกเข้าไปที่คอชกต่อยเป็นสิบครั้ง
นี่คือพฤติกรรมเขาฟันเจ็ดครั้งกระทืบสิบครั้งชกต่อยอีกสิบครั้ง
คุณผู้ชมจนกระทั่งมีชาวบ้านแล้วก็มีคนอยู่รอบข้างเนี่ยพยายามวิ่งมาห้ามวิ่งมาห้าม
เขายังลากศพคุณลุงไปทิ้งข้างทางแล้วเดินไปหน้าตาเฉย
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้สะเทือนขวัญมากที่นครพนมนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพธาตุพนมเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็พบว่าคุณลุงเสียชีวิตแล้วฮะ
โดยทางด้านของผู้ก่อเหตุนะคุณถือจอบยืนรอมอบตัวกับตำรวจนะ
ผู้ก่อเหตุรับสาภาพว่าติดยาบ้ามานานหลายปี
ล่าสุดเสพยาบ้าแล้วก็ดื่มสุราจนเกิดความไม่พอใจคุณลุงผู้ตาย
เนื่องจากเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันและผู้ตายชอบดุด่าคมขู่จนฝังใจ
วันเกิดเหตุมาพูดจาถากถางว่าผมขับรถจักรยานยนต์เก่า
โซ่รถก็ขาดไม่มีปัญญาซ่อมน้ำมันก็หมดก็ไม่มีปัญญาจะเติม
ทำให้ผมเองสุดจะทนวิ่งไปเอาจอบและมีดดายามาไล่ฟัน

ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุทั้งคู่เจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้นะฮะ
แต่ตอนแรกก็มีการคือเจอกันเฉยยังไม่ได้เถียงกันเลยนะ
แยกย้ายกันไปผ่านไปเกือบสองชั่วโมงหลังจากที่ขบวนกระถิ่น

ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าร้านอีกครั้ง

เมื่อผู้ตายเห็นว่าผู้ก่อเหตุวิ่งมาจะทำร้าย
ทีนี้คุณลุงผู้ตายก็วิ่งหลบหนีไปหลังร้าน

ขณะที่พ่อของผู้ก่อเหตุยอมรับว่าลูกชายเป็นคนอารมณ์ร้อน
และที่สำคัญคือติดยาเสพติดตั้งแต่สมัยเรียน

ไล่ทุบตีพ่อตีแม่และหลานสาวอีกสองคนด้วย
ทุกคนในบ้านเกิดความหวาดระแวง
แจ้งความไปหลายครั้งก็ถูกปล่อยตัวออกมา

ยังไม่ฉีด พูดจะขอโทษอะไรถึงครอบครัวผู้เสียชีวิตไหมครับ
ผมก็ ไปทุกวันผมผมไปขอโทษยกมือไหว้เขาก็

ไปยกมือไหว้เขาบอกขอโทษ
ลุงไม่รู้ว่าเขาเป็นผมไม่ได้แกล้งไม่ไม่ได้อันนั้นเขานะ

สิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ผมก็บอก
จะประกันตัวลูกชายไหมฮะหรือว่าปล่อยไปตามกระบวนการกฎหมาย
ปล่อยไปตามกระบวนการกฎหมายนะครับ
ผมยิ่งให้ พูดแต่ว่าใจร้าย
ว่าถ้ามี ถ้าเข้าโรงพยาบาลหรืออะไรเดี๋ยวเขาฉีดยาให้มัน เป็นเปี้ยเป็น ง่อยไปเลยนะ
มันโอ้มันเหลือทนอะ
นี่ฮะผู้เป็นพ่อพูดถึงลูกนะครับ

ไม่เคยทะเลาะวิวาสหรือมีปากเสียงกับใครเลย
แต่ในส่วนของผู้ก่อเหตุนั้นก็ติดยาเสพติดมานาน
เคยทำร้ายพ่อแม่มาแล้วแล้วก็ชาวบ้านเขากลัว